ที่วัยรุ่นที่นครศรีธรรมราช

นัดบอกให้มาเจอกันจะเคลียร์กันใช่ไหม

เจมส์ฮะเสียชีวิตเลยนะครับ
นายธาราเทพไทยสุชาติหรือว่าเจมส์

ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเข้าสู่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
สาเหตุก็คือวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย

อีกฝั่งนึงนี่ยิงเขาตายนะครับ

ที่ตำรวจเข้าไปสืบสวนแกะรอยมา

ที่ไปหาทางฝั่งของเจมส์ผู้ตายเขา

ชื่อในวีอายุสิบแปดปี

ทีพบหรือว่าอามีน

อามีนนี่เป็นคนขับรถกระบะ
คันที่ไปเจอกับกลุ่มของเจมส์

ส่วนเพื่อนของวีกับเพื่อนของอามีน

ตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานนะฮะ

มาสอบสวนเพิ่มเติมเรียบร้อยนะฮะ
หลังจากที่จับได้เมื่อวานตอนค่ำ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตีหนึ่ง ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์

ที่อามีนขับมาแล้วมีพวกมาเต็มเลย

นี่นะฮะนัดเจอกับเจมส์

อ๋อหลังจากก่อเหตุแล้วเหรอคะ เพื่อแยกย้ายกันหลบหนีนะฮะ

วีนี่เป็นมือยิงมากับอามีนนะฮะ

แต่อีกเจ็ดคนตำรวจเขากันตัวเป็นพยาน
ค่ะนี่เพราะว่าที่เหลือนี่ยัดกันเข้าไปอยู่ในแคปนั้นน่ะ

จับภาพตอนที่รถกระบะของอามี

เข้าสู่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์

สุดท้ายตำรวจไปตามจับได้นะครับ

ก็เจอทั้งคนยิงกับคนขับกระบะนะฮะ
คนนี้คือในวีมือยิงนะฮะ
ผู้ชมครับวันนี้ตำรวจพาตัว

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

กลางถนนแถวตลาดท่าสารา

กลุ่มของวีเนี่ยนัดเจอกับเจมส์

บอกนี่มาไล่ยิงกันแถวนี้ก่อน
จุดที่สองเป็นจุดที่เจมส์

หลังจากที่ถูกไล่ยิงแล้วฝั่งนั้น
มีพวกเยอะกว่านี่เอารถตำรวจมาทำเป็นรถของ

อามีนขับรถตามมาแล้วบอกว่านี่
วีนั่งอยู่คู่กับอามีน
วีก็ลดกระจกลงครึ่งหนึ่ง

ก่อนจะพากันขับรถหลบหนีไป

ซึ่งเจมส์เนี่ยโดนยิงเข้าไป
โอ้โหเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ

ขณะเดียวกันนะฮะตอนที่มาทำแผน

คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา

จำเป็นเหรอคะ วีบอกว่าเห็นเจมส์อะ เล็งปืนมาหาเขาก่อน
ต้องยิงใส่ไปเพื่อป้องกันตัว

อันนี้ถ้าไม่มีหลักฐานยืนยัน
นี่ก็ยากหน่อยนะ

ใช่เพราะเขาไม่สามารถจะชี้แจงอะไรได้แล้วค่ะ

เนี่ยไม่ใช่ว่ายกพวกไปเพื่อจะไปยิงฝั่งของเจมส์ ตั้งใจมาเคลียร์ใจกันจริง
หลังจากที่มีปัญหาทะเลาะกันนะคำเมนต์กันทางเฟซบุ๊กมาก่อนหน้านี้
ประตูแล้วแต่ว่าเขาก็ชักปืนขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เขาวางนกไว้แล้วแล้วก็ อ่าถึง
คือตอนนั้นถ้าผมไม่ยิงก็คือเขายิงครับ ไม่ไม่มียิงกันครับ ตอนขับไล่กันมาได้ยิงกันไหม
เพราะว่าต้องการจะมาจะมาคุยกันครับเพราะว่าทีแรกก็จะลงรถแล้วก็จะไปคุยกัน
คือฝั่งของเจมส์เนี่ยเขามาแค่สองสามคน ใช่ค่ะไปกับเพื่อน
พอเห็นฝั่งนี้มาโอ้โหกระบะแบบเต็มคันรถเลยเก้าคน ค่ะ
สุดท้ายเกิดการไล่ยิงกันเขาก็ขี่รถหนีเจมมาหลบอยู่แถวพงหญ้าข้างทาง ใช่ค่ะ
นี่ในวีบอกผมเห็นเขาจะยิงใส่ผมก่อนผมเลยต้องยิงออกไปเพื่อป้องกันตัว อืม
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วย ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
วันนี้คุณแม่ของเจมส์นะครับ ก็มาดูการทำแผนด้วยนะฮะ
คุณแม่จิราพรนะครับ บอกกับคุณสุชาดาว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
ลูกชายเนี่ยถูกในวีเนี่ยยิงใส่ แล้วลูกเนี่ยถูกกระทำมาตลอด
เริ่มจากครั้งแรกก็คือเมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในวีกับพวกเนี่ยบุกมาต่อยลูกชายใส่สนับมือนะต่อยเข้าหัวลูกชาย
เนี่ยเหรอที่เลือดอาบเลยเนี่ยเหรอ อืม เนี่ยแม่บอกนี่มีหลักฐานเห็นไหม
หัวแตกเลือดไหลออกมานะแล้ววันนั้นน่ะในวีเนี่ย
ยังชักปืนมาขู่ลูกชายด้วย นี่ เห็นไหมฮะ
มีการส่งพ่งส่งภาพชักปืนขู่มาตลอด อันนี้ในสตอรี่เนอะ
จากนั้นอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองคือสิบแปดกุมภาพันธ์อืม
วียกพวกมาหาลูกชายอีกครั้งหนึ่ง มาที่บ้านเลยนี่เห็นไหมฮะ
แม่บอกนี่รถนี่ลูกชายนี่ฮะ ในวีเอาไม้มาทุบรถของลูกชายจนพังเสียหาย
ซึ่งมีหลักฐานที่ลูกชายไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ด้วย
หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ลูกชายก็ทนไม่ไหวแล้ว ทำให้สิบเก้ากุมภาพันธ์ลูกชายเนี่ย
เอาปืนไปไล่ยิงในในวีแบบเป็นการยิงขู่ เพราะลูกชายเนี่ยถูกกระทำมาก่อน ค่ะ อืม
แต่แล้วในวีก็ไม่จบเอารูปของลูกชายไปติดตามเสาไฟฟ้าตามข้างทาง โอ้
เขียนข้อความนี่บอกตามหาตัวเจมส์ ตัวอันตราย นี่เห็นไหมฮะ
ปริ้นต์ไปอย่างนี้เลย โอ้โหแล้วไปแปะไล่ตามเสาอย่างเงี้เหรอคะ
ยังไม่พอเท่านี้นะฮะ แม่ของเจมส์ที่เสียชีวิต ยังอีกเหรอคะ
บอกวีเนี่ยใช้เท้าขยี้รูปลูกชาย แล้วถ่ายรูปส่งกลับมาให้ดู
นี่เห็นไหม อ๋อนี่ประทับเท้าลงไป อืม เหมือนเป็นการท้าทาย
บางทีก็ส่งเสียงมาท้าทายก็มีไม่ใช่ส่งแค่ภาพ
ส่งคลิปมาหาลูกชายอีก นี่แม่บอกแม่มีหลักฐาน ส่งมาอีก
วีบอกวีอยู่คนเดียว ออกมาเคลียร์กันหน่อย
ลองฟังดูหน่อยนะฮะ มาเลย

เพราะว่าก่อนหน้านั้นเจมส์ก็โพสต์สตอรี่เหมือนกันที่บอกว่า

ในสตอรี่ก่อนที่จะออกมาเคลียร์กับกวีเนี่ย
สุดท้ายเจมส์ออกไปแล้วเจมส์ถูกยิงเสียชีวิต

ว่าตอนนัดเจอกันอะไรยังไงแต่ว่า
เนี่ยวีส่งมาวีบอกวีอยู่คนเดียว
พอออกไปเนี่ยกลับไปเจออยู่กันเก้าคน ค่ะ
แล้วบอกไม่ได้ตั้งใจยิงยิงเพื่อป้องกันตัว
ซึ่งแม่ของเจมส์บอกแม่ไม่เชื่อในคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
แม่มองว่านี่คือการตั้งใจจงใจ
ยกพวกมารอฆ่าลูกชายของแม่

ที่ลูกไปเนี่ยตั้งใจไปเคลียร์จริงนะ
แต่กลับถูกยิงตาย แล้วยังถูกชาวโซเชียลมาประนามอีก
ว่าสมควรตายก็มี หาว่าออกไปทำไมก็มี
คนก็หาว่าห้าวนักเป็นยังไงล่ะมันมีคอมเมนต์อย่างนี้จริงนะ
ทั้งที่คนก่อเหตุฝั่งคนก่อเหตุเนี่ย
ท้าทายมาตลอดแล้วทำร้ายลูกชายกระทำก่อน
ถูกกระทำก่อนมาตลอดสำหรับลูกชายแม่แม่บอก
เจ็บเจ็บมั้ง เห็นก้าวออกมานั้น แล้วคือเขาก็มากันหลายคน มากันไล่ถึงมามาท้าวันนั้น ลูกบ้านนู้นก็นอน
มรับจริงว่าปืนมีจริงแต่ยิงไม่ได้เพราะลูกปืนมันติด

คนขับรถพาเขาไปยิงพาเขาหนี

ทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวัน
เสียเวลาไปหากันค่ะสุดท้ายก็เจอปืนของกลางเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในวีกับนายอามีนถูกตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
เรื่องร่วมกันมีอาวุธปืนกับเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาตด้วย
เรื่องการพาปืนพาอาวุธปืนด้วยนะฮะ
นี่ครับส่วนเพื่อนที่เหลืออีกเจ็ดคนถูกกันตัวไว้เป็นพยานนะครับ
พรุ่งนี้ตำรวจจะคุมตัวในวีกับนายอามีนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เคสแบบนี้จริงอยากให้ตำรวจช่วยสอดส่องและจัดการจริงๆ
อย่างสมมุติถ้าเป็นอย่างที่คุณแม่บอกว่าเจมส์ถูกราวีก่อนถูกหาเรื่องก่อน
ก็แจ้งตำรวจให้ตำรวจจัดการ ดีกว่าแบบนี้นะคะ